เมื่อกี้น้ำแข็งถามพี่ใช่ไหมว่าจะกินไก่

แมวน้ำก็จะโดดไปกินไก่ในน้ำใช่ไหม
คือเราคุ้นกับอะไรบ้าง

แต่ถ้าไม่ใช่คนเขากินในน้ำก็มี
แล้วคือคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะทำเรียนแบบไวรัลที่เมืองนอกหรือเปล่า
หยิบไก่ไปแล้วก็เหมือนกับโยนให้เพื่อน

ตรงไหน โอ้โอ้ใช่ ใช่ สระนั้นอะสระส่วนตัวเหรอ อันนั้นสระส่วนตัวเหรอ

คือต่อให้มันเป็นสระ น้ำของ ส่วนรวมหรือ รีสอร์ท
ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมเป็นคอนโดอะไรก็แล้ว
แต่แปลว่ามันคือสะส่วนรวมใช่ไหม
ถ้าคุณถ่ายคลิปคุณทำคอนเทนต์แบบนี้แล้ว
อ้าวแล้วคนอื่นที่เขาไปว่ายน้ำหลังจากนี้
พวกคราบน้ำมันจากอาหารที่คุณโยนลงไป

อ้าวการที่จะทำความสะอาดสระเอาใครจะรับผิดชอบนี่ไง
เรสเกาเขาก็เลยพิมพ์เขียนโพสต์เอาไว้
บอกว่าอยากให้เจ้าของสระมาเห็นแล้วก็ให้ปรับเลยละกัน
เขายังห้ามเลยนะสระต่างห้ามทานอาหารในสระว่ายน้ำ
แต่นี่คุณโยนอาหารเข้าไปแบบนี้เลย
แล้วหลังจากนั้นค่ะวัยรุ่นที่อัดคลิป
มีผู้ชายสองคนผู้หญิงคนนึงใช่ไหม
เขาก็มีการอัดคลิปขอโทษลองฟังเขาหน่อยละกันค่ะ
ผมขอโทษทุกคนแล้วก็ขอโทษลูกบ้าน

ขอโทษในความคึกขนองแล้วก็ความไม่คิดของผม
แล้วก็เหตุผลที่ผมลบคลิปไปเพราะว่าไม่อยากให้เสียภาพลักษณ์ของโครงการ
แล้วก็ไม่อยากให้ใครไปทำตาม
มันเป็นเรื่องที่แย่จริงครับที่ผมทำลงไป
ผมจะไม่ทำคอนเทนต์อะไรที่แบบเดือดร้อนต่อชาวบ้านแล้วก็คนอื่นแล้วครับ
นี่ไงคะหงายการ์ดความคึกขนอง
แล้วขอโทษนิติบุคคลคอนโดนะคุณผู้ชมสรุป
ท้ายที่สุดแล้วไม่รู้ว่าทางฝั่งคอนโด
จะดำเนินคดีจะปรับตังค่าทำความสะอาดสระว่ายน้ำไหม
คือเจ้าของคลิปเขาบอกว่าทางนิติบุคคลตอนนี้อยู่ระหว่างการพิ จารณา Wi.
ถ้าต้องเปลี่ยนสระว่ายน้ำ ล้างสระแล้วเปลี่ยนสระว่ายน้ำนี่หลายตังค์นะครับ อืม เปลี่ยน น้ำใช่ค่ะ กลายเป็นคอนเทนต์ที่คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะ คอนเทนต์ดีๆควรจะทำคอนเทนต์แบบไม่ดีก็ไม่ควรทำนะฮะ ใช่